แต่ว่าถ้าอยากจะโชคดีคืออยากจะมีเงินมีทองแล้วแล้วก็ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ทำแล้วเนี่ยได้แน่ๆก็คือการทำ มาอาชีพ ทำงาน
การทำงานตั้งใจทำงานอย่างเช่นพี่น้องที่บางรกรรมจังหวัดพิศนุโลกเขามีอาชีพหนึ่งนะครับ
ตอนแรกเนี่ยทำเป็นรายได้เสริม ปัจจุบันกลายเป็นรายได้หลักไปแล้วนะครับ นี่เลยครับบางระกำเบต้า
เพราะว่าขายให้กับชาวต่างชาตินะครับหลายชาติเลยครับอย่างน้อยเนี่ยก็สิบสี่ประเทศที่มาซื้อไปนะ
แต่ผมไล่เลี้ยงบางประเทศใหญ่ที่เขามาซื้อก็มี
ออสเตรเลียฝรั่งเศสอเมริกาเยอรมัน
โอ้โหเยอะแยะมากมาย
มาซื้อปลากัดถึงที่ประเทศไทยที่บังรกรรมพิศนุโลก

ขึ้นชื่อเลยครับเพราะว่าที่นี่นะครับ
เจ้าของเขาก็คือนายปรีชาทุมลา
เล่าให้ฟังว่า เดิมทีตัวเขาเนี่ยคุณปรีชาเนี่ย ค่ะ
เป็นแค่ลูกจ้างซ่อมรถยนต์อยู่ที่อู่แห่งหนึ่งเท่านั้น

ต่อมามีคนเนี่ยนะครับเขาเอาปลากัดมาให้

ด้วยความที่แกเป็นคนชอบประกัดอยู่แล้วไง
พอเอามาเลี้ยงปั๊บด้วยความชอบสุดท้าย
ก็เลยมีไอเดียที่อยากจะทำการ

ลองข้ามสายพันธุ์ให้มันมีสีแบบนั้นสีแบบนี้

เป็นสีที่แปลกแบบหนึ่งเดียวในโลกแล้วก็โอ้
คุณผู้ชมครับราคามันพุ่งปู๊ดเลยนะใช่คือปกติราคามันเนี่ยตัวอยู่ที่สักประมาณร้อยถึงห้าร้อยบาท
ก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกัน ราคาอ๋อเหรอนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะเหรอ นั่นคือแบบธรรมดานะ ธรรมดาธรรมดาเลย แต่ถ้าอย่างที่ผมบอก
ลายมันสีสันสวยงามแปลกตาแล้วก็ สามพัน ก็ขายได้เป็นหมื่นเลยก็มี
หรือบางตัว เป็นแสนแล้วเคยมีข่าวว่าตัวเป็นล้านเคยมีมาแล้ว เป็นแสน
ใช่ค่ะราคาแพงที่สุดเลยหลักล้าน
คุณเชื่อไหมล่ะ เห็นไหมคือถ้าตั้งใจทำแล้วก็เรียนรู้ศึกษามันเป็นอย่างดี
รับรองว่าสิ่งต่างเหล่านี้คุณจะประสบความสำเร็จ

ทันสมัยแล้วก็เรียกว่าใช้นวัตกรรม

ก็สามารถช้อปปิ้งซื้อปลากัดได้
แล้วคุณจำได้ไหมว่าปลากัดที่แพงคือเป็นปลากัดไทย
ที่ทางโทรศัพท์ค่ายมือถือเขาซื้อไป
ลายทงชาติไทยเป็นยังไงล่ะไม่ธรรมดา
โทรไปไหมลองโทรไปได้ผมมีหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้นะฮะ
เอาขออภัยอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
ห้า ศูนย์ สอง หก แปด แปดหมายเลขนี้ย้ำอีกที ศูนย์ แปด
ลองโทรไปสอบถามได้ถ้าจะซื้อประกัดมาเลี้ยง
หรือมีความสนใจอยากจะลองเลี้ยงประกัดก็ลองดู
จะต้องทำยังไงบ้างถามถึงขั้นตอนเรื่องของวิธีการเลี้ยงดูประกัดก็ได้
เพราะว่าก็จริงแล้วต้องเป็นคนที่รู้วิธีการเลี้ยง

ผมเล่านิดนึง ตอนเด็ก ผมชอบเลี้ยงปลากัด ใช่ เป็นไงฮะ

เลี้ยงปลากัดแต่ก่อนเลี้ยงปลากัดอยากจะ
เอามากัดเอามา เอามา ไม่ใช่มากัด
เอามาคือจะมาเพาะพันธุ์ประกาศคือเด็กผู้ชายอะ
สมัยเด็กจะชอบเลี้ยงปลาอะไรพวกนี้นะลองเลี้ยงประกัดดู

มันก็ไม่เชิงกระต่ายนะแต่มันหมายถึงว่า

ของอย่างนี้มันต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้

แบบเอาปลากัดมามองหน้ากันมันก็จะแบบแพร่
มันก่อวอร์ดไงคะคุณเป็นวิธีการผสมพันธ
เหมือนกันผมชอบผู้หญิงคนไหนผมก็จะจ้องหน้าเขา
ผู้หญิงคนไหนเขาเริ่มก่อวอร์ดแสดงว่าเขาชอบเราแล้ว